คุณผู้ชมคะเมื่อวานนี้ที่สนามบินเชียงใหม่มีเรื่องปั่นป่วนเกิดขึ้นเล็กน้อย
โหลดลงใต้เครื่องปรากฏว่ามีกระเป๋าใบหนึ่งสั่นตลอดเวลาเลยข้างใน
กระเป๋าสั่นแบบนี้เนี่ยแน่นอนเจ้าหน้าที่ก็ต้องตกใจ แวบแรกเลยระเบิดหรือเปล่า ใช่ อื
มีอะไรก็ให้เจ้าหน้าที่ชุดเก็บกู้วัตถุระเบิดเลยนะ มาเปิดดูนะคะปรากฏว่าพอเปิดออกมาปุ๊บโอ้โฮ
เป็นเซ็กส์ทอยค่ะ เป็นเซ็กส์ทอยสั่นคือไม่ได้เอาแบตออกไม่ได้เอาถ่านออกเนี่ย
คือเมื่อวานนี้เนี่ยเวลาแปดโมงเช้าคุณผู้ชมมีรายงานว่าที่สนามบินเชียงใหม่
ออกเดินทางจากท่ากาศยานเชียงใหม่มุ่งหน้ามาสนามบินดอนเมืองนะคะ
ปรากฏว่ามีกระเป๋าต้องสงสัยใบหนึ่งสั่นผิดปกติขณะที่กำลังลำเลียงขึ้นเครื่องบิน
พอเจ้าหน้าที่เปิดกระเป๋าดูปรากฏว่าอุปกรณ์ที่สั่นอยู่เป็นอุปกรณ์เซ็กส์ทอย
เจ้าหน้าที่โล่งใจคืออุปกรณ์เนี่ยค่ะ เจ้าที่โล่งใจจริงๆคือคือมันน่ากลัวไง
อยู่ดีกระเป๋าสั่นกำลังจะขึ้นเครื่องบินอะนะคะ ใช่
ฝ่ายสื่อสารองค์กรสายการบินไทยแอร์เอเชียชี้แจงว่าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้น
ระหว่างขั้นตอนการโหลดกระเป๋าสัมภาระผู้โดยสารผ่านสายพาน
เพื่อไปเก็บที่ห้องใต้ท้องเครื่องบินก่อนจะออกเดินทางเนี่ยค่ะ
เจ้าหน้าที่เขารู้สึกว่ากระเป๋านี้มันสั่นผิดปกติ
อย่างที่บอกก็คือเป็นอุปกรณ์เพิ่มความสุขทางเพศสำหรับผู้หญิง
ก็สั่นอยู่เลยนะคะก็เลยปิดเครื่องซะก็จัดการเก็บลงกระเป๋าตามเดิม
เนื่องจากว่ามันไม่ได้เป็นอุปกรณ์ที่ส่งผลกระทบกับความปลอดภัยด้านการบิน
จากนั้นเจ้าหน้าที่สายการบินก็โหลดกระเป๋าขึ้นเครื่องต่อจนครบทั้งหมด
ปัญหาก็คลี่คลายแต่ว่าก็ล่าช้าไปแค่ห้านาทีเองค่ะ
สำหรับภาพเหตุการณ์นี้เนี่ยถูกแชร์ออกไปเยอะเลยคุณผู้ชม
ส่วนใหญ่ก็แนะนำว่าใครก็ตามที่มีความจำเป็นต้องนำสัมภาระประเภทที่มีแบตเตอรี่ไว้ใต้ท้องเครื่อง
ควรถอดแบตเตอรี่ออกก่อนทุกครั้งเพื่อความปลอดภัย
เหตุการณ์นี้ส่วนใหญ่มองว่าเจ้าหน้าที่สายการบินปฏิบัติงานได้อย่างมีมาตรฐานดีเยี่ยม
ถือเป็นเรื่องที่ดีไม่ควรมองเรื่องนี้เป็นเรื่องตลก
เขาใช้ชื่อว่าบันทึกไม่ลับของคนขับเครื่องบินเขาพูดถึงกรณีนี้
เขาโพสต์เลยว่าอย่ามองเป็นเรื่องเล็กน้อยหรือเป็นเรื่องตลกครับ
เพราะเรื่องความปลอดภัยไม่ควรมองข้ามต้องตรวจสอบหาสาเหตุ
ครั้งนี้เนี่ยโชคดีที่ไม่ใช่วัตถุอันตรายอะไรขอชื่นชมคนที่เกี่ยวข้องด้วย
อุปกรณ์ที่จะโหลดใต้เครื่องต่างควรถอดแบตออก
ไม่ว่าจะเป็นกล้อง เครื่องเกม โทรศัพท์ โน้ตบุ๊ก อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์
เพื่อป้องกันการลัดวงจร เนี่ยแหละเป็นสาเหตุที่ทำให้ห้ามนำของเหลวมากกว่าร้อยมิล
ขึ้นเครื่องบินเป็นสาเหตุเดียวกัน
บางคนมองว่าโอ๊ยตลกขำเป็นเซ็กซ์ทอยขึ้นเครื่องบินแล้วสั่น
แต่จริงมันไม่ใช่เรื่องขำมันเป็นเรื่องของความปลอดภัย
ทุกอย่างที่ต้องใช้แบตเตอรี่ต้องใส่ถ่านถอดออกให้หมด
ก่อนจะโหลดลงใต้ท้องเครื่องนะคะ